ไปดูเจ้าตัวที่มันน่ารักเขาเพิ่งเปิดตัวใหม่
เป็นพรีเซนเตอร์ของมหาลัยที่นี่ที่มมหิดลวิทยาเขตนครสวรรค์
โอ้โหบอกเลยว่าเป็นขวัญใจน้องหนูนักศึกษาไปแล้ว
อะไปกันที่นี่หน่อยคุณผู้ชมฮะ
มหาวิทยาลัยมหิดลวิทยาเขตนครสวรรค์ตำบลเขาทองอำเภอพยุหคีรีจังหวัดนครสวรรค์

ไปที่นี้ก็ไปดูบรรยากาศกันก่อนเนาะ
ใครไม่เคยไปก็จะได้เห็นความยิ่งใหญ่ของมหาวิทยาลัยเขานะครับ
เขาบอกว่าตอนนี้มีการเปิดตัวพนักงานต้อนรับหน้าตึกคนใหม่
บอกว่าเป็นคนใหม่เลยเหรอ เป็นรายใหม่ดีกว่า
มันยังไงทำไมคนใหม่ถึงมาแบบสี่ขา

ไม่ใช่คนใหม่แล้วแต่เป็นตัวใหม่
เอาแล้วตัวข้างก็ไม่มีบัตรอะ

กำลัง turn pro แต่เนี่ย turn pro ผ่านแล้ว

เออพนักงานรายใหม่ตัวนี้

ชื่ออเล็กซานเดอร์ไข่ม้วน

ริงก็คือชื่อไข่ม้วนนั่นแหละ

เล็กซันเดอร์เป็นฉายา

เป็นหมาเพศผู้อายุสี่ปีได้
เขาบอกนะได้รับการสถาปนาแต่งตั้งอย่างเป็นทางการ

อย่างที่เห็นบัตรประจำตัวคล้องคอเอาไว้
ยืนยันว่าเป็นบุคลากรของมหาวิทยาลัย

งั้นผู้สื่อข่าวเราลงพื้นที่

หวัดดีครับเนิร์ด

ไปดีกว่า เฮ้ยอเล็กซานเดอร์คุ้นๆไหม
เสียงคุ้นอยู่เหมือนกัน เหมือนเคยได้ยินทุกวันทุกวันอะ เหมือนเหมือนเคยได้ยินในหูตอนเนี้ย
งั้นบอกไปเลยว่าคนให้เสียงอเล็กซานเดอร์คือโปรดิวเซอร์โจโจ้ของเรา
ให้เสียงภาษามนุษย์โดยโจโจ้
ขอบคุณคุณโปรดิวเซอร์โจโจ้นะว่ากันต่อเรื่องของอเล็กซานเดอร์
อเล็กซานเดอร์นี่เชิดจริงตั้งแต่ได้ตำแหน่ง
แหม คอตั้งเลย

อาจารย์ทิพวรรณเรืองโรธรุ่ง
อยู่ในบริเวณตึกของมหาวิทยาลัย
ก็เลยพูดคุยกับน้องนักศึกษาว่า

น้ำให้ข้าวเขาเขาก็น่าจะใจดีกับเราเนาะ
แล้วกลายเป็นว่าเหมือนคุยกับอเล็กซันเดอร์รู้เรื่อง
ตอนแรกเนี่ยไปคุยนะบอกพูดเป็นภาษาคนเลยนะ
ถ้าหากว่าทำตัวดีนิสัยดีคอยดูแลตึกจะให้ตำแหน่ง
อเล็กซานเดอร์เป็นอย่างนั้นจริง

เรียกได้ว่าไม่เคยทำร้ายนักศึกษา

กลายเป็นขวัญใจของน้องนักศึกษาไปแล้วนะครับ
อะก็มาให้ดูถึงมุมของความน่ารัก
และผมเชื่อว่าแทบจะทุกโรงเรียน
แทบจะทุกมหาวิทยาลัย
ก็จะมีเหล่าบรรดาสิงสาราสัตว์ตัวตึงประจำมหาลัยอยู่แล้ว
เหมือนคุณชนะเลยเคยเป็นขวัญใจนักศึกษามาก่อนนะไป